คุณผู้ชมฮะเรื่องของสถานการณ์โควิด
เราควบคุมกันมาไม่ประมาทกาดไม่ตก

คนที่เดินทางมาจากเมียนมาแล้วก็เข้ามาในบ้านเรา
ปรากฏว่ากาดตกซะเอง

แล้วก็ไม่ได้รับการกักตัวตามขั้นตอนของรัฐ

ตอนนี้ทางภาคเหนือนะเขากลัวกันหนักเลย

เราต้องไม่ประมาทต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของช่องทางธรรมชาติ

เป็นประเด็นปัญหาคือถ้าด่านเราไม่ห่วง
จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราแล้วก็ให้มีการกักตัว
แต่ถ้าช่องทางธรรมชาติเขาบอกโอ้โห

แล้วเข้ามาง่ายหรือจะออกไปก็ง่าย
เขาเข้าประเทศเมียนมาด้วยช่องทางธรรมชาติ
แล้วเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่แต่ก็ไม่ต้องตรวจอะไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ แดนนะครับผม ค่ะ

เมื่อคืนก็ไปอัดรายการสถานีผีดุมา ก็หลังจากอัดรายการสถานีผีดุเสร็จก็ขับรถมอไซค์มาถึงพรมแดนเลย นะครับผมนี่กำลังข้ามนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เราอยู่นอกเหนืออธิปไตย
ของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็อยู่เข้าสู่รัฐกะเหรี่ยงแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามาที่จังหวัดตากเข้าชายแดน

บอกว่าที่ผ่านมามีชาวไทยลักลอบ
ข้ามกลับมาจากประเทศเมียนมา

หรือว่าไทยจะข้ามไปเมียนมาก็ไปด้วยวิธีนี้
แคปชั่นเขียนไว้นะครับว่าข้ามพรมแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ
ปลห่างจากสรรปันน้ำไม่เกินร้อยเมตร
และไม่ใช่แหล่งชุมชนเป็นป่าครับ
มีทหารของรัฐเฝ้าอยู่สามคน
รับรองไม่มีโควิด

นะครับมันก็ต้องร้อนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตากแล้วฮะ
ผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐนะครับสั่งตรวจสอบทันทีนะฮะ
พบว่าพื้นที่จุดเกิดเหตุจุดตรงนี้
อยู่ที่ชายแดนบ้านแม่สลิดตำบลแม่สอง
ก่อนจะถึงตำบลแม่ตะวออำเภอท่าสองยางของจังหวัดตาก
ตอนนี้ได้สั่งการให้นายอำเภอเจ้าของพื้นที่เนี่ย
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นคนที่ผิดข้อหาฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อ
และการเข้าออกนอกราชนาจักรไทยโดยไม่รับอนุญาต

ก็คือกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูตามช่องทางธรรมชาติแบบนี้
ปิดกั้นไว้ซะไม่ให้มีการลักลอบเข้าออกได้
ไม่งั้นจะเป็นการนำโควิดเข้ามา

เพราะว่าอยู่ริมชายแดนนะนะจังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับ
ส่วนกาญจนบุรีก็เป็นจังหวัดชายแดนอีกจังหวัดหนึ่ง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะฮะนำกำลังไล่ล่าติดตามรถกระบะลักลอบ
ขนแรงงานเถื่อนหลบหนีเข้าชายแดนไทยเมียนมา
ในพื้นที่ตำบลจรเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ย
โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามรถยนต์ต้องสงสัย
ทะเบียนบ่อใบไม้มมเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กาญจนบุรี
ซึ่งขับเข้าไปบริเวณไร่อ้อยใกล้กับวัดหนองย่าปล่อง
และทันทีที่รถจอดนะฮะกลุ่มคนนับสิบ
ก็พากันกรูลงจากรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไปในไร่อ้อย
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้สี่คน
ส่วนที่เหลืออีกประมาณหกเจ็ดคนหลบหนีไปได้คุณ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ถูกจับกลุ่มได้
ส่งให้ตำรวจสพด่านมะขามเตี้ยดำเนินคดีต่อไป
และที่สำคัญต้องส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้ซุ่มติดตามรถคันดังกล่าว
มาตั้งแต่เส้นทางบ้านน้ำผู้ขออภัยบ้านผู้น้ำร้อนบ้านเก่าอำเภอเมือง
และเมื่อคนขับรถตู้ขออภัยคนขับรถคันนี้
รู้ตัวว่าถูกติดตามก็ยิ่งเร่งความเร็วหลบหนีให้คุณ
โดยเปลี่ยนเส้นทางมายังถนนบ้านลำทหารด่านมะขามเตี้ย
มุ่งหน้าเข้าพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ
แต่ทีนี้ก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ติดตามอย่างกระชั้นชิด
แล้วก็สามารถที่จะมาควบคุมตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองได้บางส่วนนะครับ
และจากการสืบสวนทราบว่าแรงงานทั้งหมดได้หลบหนีเข้าเมือง
โดยเดินเท้านะครับผ่านช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็มีนายหน้านัดหมายเอารถมารับ
เพื่อนำส่งทำงานในตัวเมืองกาญจนบุรี
คุณนี่ฮะสถานการณ์ที่ต้องควบคุมอย่างหนัก
ต้องตรวจดูทุกช่องทางนายหน้าต่างด่านธรรมชาติ
ที่ไม่ใช่ด่านไม่ใช่ด่านนะช่องทางธรรมชาติต่างเนี่ยนะฮะ
โพสต์ข้อความบอกว่ารับพาคนข้ามจากท่าขี้เหล็กมาแม่สาย
เฉพาะคนไม่ติดเชื้อนะคะสนใจทักมาได้เลยค่ะปลอดภัย
แหลปเอาเรื่องนี้มาแชร์บอกมันเป็นซะอย่างนี้แหละ
การลักลอบเข้ามาแบบนี้มีนายหน้าอะไรแบบนี้นะฮะ

มันก็เลยทำให้โควิดอาจจะทะลักเข้ามาในบ้านเราได้นะครับ
ขณะที่ประเทศเมียนมาเองนะฮะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สูงมากนะครับ
เมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อเพียงวันเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด รายนะคุณนะ
ทำให้ประเทศไทยต้องมีการเฝ้าระวังการลักลอบ
ข้ามแดนข้ามช่องทางธรรมชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
แล้ววันนี้เดี๋ยวคงมีการแถลงแหละครับ
เพราะว่ากรณีของคนที่คนไทยนะที่เป็นผู้หญิงที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย
กลับมาจากท่าขี้เหล็กที่เมียนมาร์และเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ย
แล้วก็ไปเที่ยวงานสิงเฟสที่เชียงราย
ปรากฏว่ามีเพื่อนซึ่งเป็นสาวสองซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะ
ที่ไปเที่ยวด้วยกันติดด้วย
เป็นอีกหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามคืบหน้าเรื่องนี้กันด้วยนะครับ